จนถึงวันนี้เหลืออีกสิบกว่าวันก็เป็นโค้งสุดท้ายของการที่จะเข้าไปสู่การเลือกตั้งผู้
กรุงเทพมหานครรวมทั้งสกแน่นอนแต่ว่าการเลือกตั้งทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมา
ผู้สมัครแต่ละคนก็จะมีการปราศัยปราศัยไปปราศัยมาก็จะมีการโจมตีคู่แข่ง
หรือว่าฝ่ายตรงข้ามด้วย คือเป็นการโจมตีใส่ร้ายป้ายสีสาดโคลนอะไรแบบนี้
กัดเล็กกัดน้อยอะไรแบบนี้ซึ่งแน่นอนนะฮะบางเรื่องบางราวถ้าเกิดว่ามันเกินไปมันก็มีความผิด
แต่ยุคนี้สมัยนี้นอกจากปราศัยแล้วเขามีการใช้โลกออนไลน์ในการที่จะโจมตีคู่แข่งด้วย
นี่เอาผิดยากไหมอะ นั่นน่ะสิมันก็กกตเขาอยากจะเอาผิดเหมือนกันนะ
แต่ไม่รู้ว่าจะเอาผิดได้แล้วก็ยากมากน้อยเพียงใดนะนอกจากเรื่องของผู้ว่ากรทมแล้ว
เรื่องของวงการพระสงฆ์ก็ยังเฉาให้มีกันทุกวันแหละนะติดตามทั้งสองประเด็นนี้กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณกอล์ฟห้าคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับค่ะ
ใกล้โค้งสุดท้าย วิชามารก็ออกโรงครับ ผมเนี่ยอยากให้คนกรุงเทพ ได้รู้เท่าทันกับการใช้วิชามารทำลายกัน
เพื่ออะไรครับเพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นไปด้วยความสุจริตยุติธรรม
ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่ปล่อยวิชามาร ขอย้อนหลังไปหน่อยว่าในอดีตเนี่ย
การหาเสียงไม่ว่าหาเสียงระดับไหนไม่ว่าระดับชาติหรือระดับท้องถิ่น
จะมีการปราศัยโจมตีกันดูเดือดมาก เวทีปราศัยของนักการเมืองยุคเก่าเนี่ย
เป็นเวทีแห่งความเผ็ดร้อน
เวทีของการเอามัน สะใจคนฟังเรียกเสียงเฮเสียงฮาได้ตลอด
แฟนรายการที่อยู่ภาคใต้จะรู้เลยว่าแต่ก่อนเนี่ย
พรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ปราศัยตั้งแต่หัวค่ำยันโต้รุ่ง
เหมือนกับว่าไปนั่งดูมหรสบ
ผมเคยยืนฟังคุณธรรมนูลเทียนเงินจากภักดิ์ประชาธิปัตย์
ท่านผู้ฟังยุคนี้ก็คงจะพอได้ยินชื่อ ธรรมนูญเทียนเงินเขาหาเสียงเป็นผู้ว่ากทม ซึ่งเปิดให้ ผู้ว่ากทมมาจากการเลือกตั้งเป็นครั้งแรก
ยังจำติดหูติดตาว่าคุณธรรมนูญเนี่ยปราศัยด่าจอมพลถนอมจอมพลประภาส ซึ่งมีอำนาจมาก ในช่วงเวลานั้น
คนไปฟังปลาใสก็เฮ เหมือนไปดูมหรสพอย่างที่ว่า
แต่วันนี้เนี่ย พอเรามีกกตคณะกรรมการเลือกตั้ง เราก็มีกฎหมายเลือกตั้ง
การหาเสียงที่เป็นลักษณะใส่ร้ายป้ายสีคู่ต่อสู้ ผิดกฎหมายครับ
คนปลาใสหาเสียงใส่ร้ายคนอื่น ถูกลงโทษถูกตัดสิทธิ์การเมืองไปแล้วหลายราย
การใส่ร้ายป้ายสีกันในการหาเสียง ตอนหลังก็จางลงไปเยอะ
แต่นี่สิครับ มันมาโผล่อีกทีเอายุคที่เทคโนโลยีมันก้าวหน้า
มันมาโผล่เอาในโลกออนไลน์ครับ
การใส่ร้ายป้ายสีเพื่อดิสเครดิตทำลายความน่าเชื่อถือการต่อสู้ทางการเมือง
กลับมาอยู่ในรูปแบบของสังคมออนไลน์
ส่งไลน์ต่อต่อกัน
นี่คือประเด็นที่จะตั้งคำถามถึงกรกต.
ไม่ว่าจะเป็นกรกตกลางหรือกรกตกรทม.
ในช่วงของขีดเส้นใต้วันนี้ว่า
วันที่เหลือจากนี้ไปเนี่ย
กรกตกอทมหรือกรกตกลาง ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
กับการส่งข้อความผ่านโลกออนไลน์
มาปล่อยเป็นข้อมูลทำลายกัน ผู้สมัครผู้ว่ากทม เบอร์ดังๆที่ก่อกลุ่มอยู่ในลำดับต้นๆ
เจอกันทั้งนั้นครับ เจอเขาทั้งนั้น
คือเจอการเปิดโปรงข้อมูล ที่ปล่อยออกมา ทำลายกัน
ทำให้คนเชื่อว่าเป็นจริง
คนที่ถูกปล่อยข่าวทำลายก็เสียเปรียบ ผู้สมัครหลายคน
ปรับทุกข์กับผมเรื่องนี้ครับ คือเขาไม่รู้จะทำยังไง
จะไปเที่ยวชี้แจงก็ไม่ทัน การดิสเครดิตทำลายกันแบบนี้เนี่ย
มันมีอนุภาพทำลายล้างไม่น้อยกว่าการปราศัยโจมตีซะอีก
ไอ้ที่ด่าทอกันในอดีต ที่ปลาใสใส่ร้ายป้ายสีกันเนี่ย
ยังไม่หนักเท่ากับ ปล่อยลายเป็นวิชามาร
แต่กรกต ก็คงทำอะไรไม่ได้ หรือไม่คิดจะทำอะไร
กรกตคงต้องรอให้ผู้ที่ถูกใส่ร้าย
ไปฟ้องร้องกันทีหลัง แต่มันไม่ทันนะฮะ
ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วนี่ คะแนนก็เสียไปแล้วนี่
ถ้าคนเชื่อตามนั้น ความนิยมถดถอยไปแล้วนี่
ถ้าคนเชื่อตามนั้น ฉะนั้นจึงอยากจะบอกว่าเวลาที่เหลือ
กว่าจะถึงวันหย่อนบัตรเนี่ย กกตกรุงเทพ หรือกกตกลาง
ควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไหม ที่จะระงับยับยั้ง
การปล่อยข่าวทำลายล้างกันในโลกออนไลน์
นี่คือโจทย์สำคัญของกรกตนะครับ ถ้ากรกตไม่ take action
กรกตไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งช่วงโค้งสุดท้าย
การปล่อยข่าวทำลายล้างกัน มันก็ยิ่งว่อนกันไปในโลกออนไลน์
มันเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ เท่ากับว่า
กรกตกำกับดูแลการเลือกตั้ง ให้บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ได้
กรกตก็ตกเป็นจำเลยสังคมอีกเรื่องหนึ่ง ผมนึกไม่ออกหรอกครับว่า
กรกตควรจะทำยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่ามี
กรกตมีอำนาจที่จะจัดการกับการส่งข้อมูลอันเป็นเท็จ
สู่ระบบคอมพิวเตอร์มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้า กกต.จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
กรกตน่าจะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ที่เขาถือกฎหมายอยู่ในมือ
เช่นกระทรวงดีอีอย่างเงี้ย เช่นตำรวจปอทอย่างเงี้ย
เพื่อจะช่วยกันสกัดยับยั้งให้มือปล่อยข่าว
ทำร้ายกันหยุดชะงักไปก่อน
ดีกว่าที่ไม่ทำอะไรเลย ฉะนั้นเวลาที่เหลืออีก
สิบกว่าวันเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะปล่อยวิชามานกัน
เพราะเลือกตั้งครั้งก่อนก่อนเนี่ย
เคยมีเบอร์ที่นำมาเบอร์ที่คาดว่าจะได้รับการเลือกตั้ง
หรือเบอร์ที่ก่อกลุ่มมาต้นต้น เจอวิชามาน ปล่อยข่าวออกมา
สุดท้ายหายเก่งเลยครับ ฉะนั้น อยากจะให้กกต.
เห็นความสำคัญแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หน่อย
อย่าเห็นเป็นเรื่องเล็กเล็กถ้าไม่ให้ความสำคัญแล้วยับยั้งอะไรไม่ได้
เชื่อผมเถอะสิบสองสิบสามวันที่เหลือเนี่ย
จะเป็นช่วงของการใช้วิชามานปล่อยข่าวทำลายกันในโลกออนไลน์
ไปขุดเรื่องนั้นเรื่องนี้มา คนที่เขาถูกขุดคุย
ไม่มีปัญญาจะไปชี้แจงจะไปตอบโต้
อีกประเด็นหนึ่งที่ขอขีดเส้นใต้ต่อเนื่อง เรื่องของพระนอกรีด
ที่เป็นข่าวเฉาโชว์มาทั้งสัปดาห์ ในที่สุดเรื่องก็ถึงนายก
คนที่ออกมาถ่ายทอดส่งสารเรื่องนี้คือคุณธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายก
คุณธนากรบอกว่า นายกขอให้พศจพุทธศาสนาจังหวัด
ประสานงานกับเจ้าคณะปกครองสงฆ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด
พร้อมลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และหาแนวทางร่วมกันในการทำความเข้าใจต่อสังคมให้ถูกต้อง
รวมถึงสอดส่องดูแลให้พระภิกษุสงฆ์ ปฏิบัติตามคำสั่งมหาเถระสมาคม
เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ประชาชน สร้างศรัทธาสร้างความเลื่อมใส
ร่วมกันทำนุบำรุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ปัญหาคือคำสั่งของนายกจะมีผลทางปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ก็เห็นว่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาทีนึง
เป็นข่าวขึ้นมาทีนึงก็สั่งกันทีนึง
พอเงียบเงียบไปโผล่ขึ้นมาใหม่อ้าวก็สั่งการใหม่ วนอยู่อย่างเงี้ย
ผมจะบอกนายกนะครับว่า สำนักพุทธหรือพศจ พุทธศาสนาประจำจังหวัดเนี่ย
เขาทำอะไรอย่างที่นายกว่าไม่ได้หรอก
เพราะว่าโครงสร้างของสำนักพุทธเนี่ยถ้าว่ากันจริงแล้วก็คือ
ฝ่ายเลขาของมหาเทระสมาคม
สำนักพุทธไม่ใช่ฝ่ายปกครองพระ ไม่ได้อยู่เหนือพระ
ฝ่ายปกครองพระใครครับ มหาเถระสมาคมครับ
รองลงมาก็หนเหนือหนกลางหนใต้อะไรเนี่ย
ลองลงมาก็เจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล
แล้วที่ใกล้ชิดกับลูกวัดมากที่สุดก็คือเจ้าอาวาส
แต่ปัญหาก็คือว่า พระฝ่ายปกครองของเราเนี่ยอ่อนแอ
กับสอง กฎหมายปกครองสงฆ์มันถูกปล่อยประละเลย
เพราะฝ่ายฝ่ายรัฐบาลไม่อยากยุ่งกับพระ ที่จริงนะบทลงโทษพระที่นอกรีดนอกรอย
พระที่ต้องปราชิกพระที่ไปมีอะไรกับศรีกาเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ย กฎหมายมีมาตั้งนานแล้วนะครับ เพิ่งมาเลิกเอาใน ในตอนปี สองพันห้าร้อยห้า นี่เอง
ใช้กันมาตั้งแต่กฎหมายที่เรียกกันว่ากฎหมายตามตราสามดวงนึกออกไหมครับ
พอยกเลิกหลังจากนั้น กฎเข้มที่ใช้ควบคุมพระมายาวนานก็ถูกยกเลิก
เหลือไว้แต่พระวินัย ซึ่งพระใช้ปกครองกันเอง
แล้วก็หละหลวมแล้วก็หย่อนยาน พระก็ไม่กลัว
ถ้าเกรงกลัวจะกล้าทำอะไรต่ออะไรที่เป็นข่าวอย่างนี้เหรอครับ ผมถึงต้องย้ำว่า
วันนี้มันถึงเวลาแล้วที่เราจะปฏิรูปวงการสงฆ์ ด้วยการออกกฎหมายที่เคยคิดจะออกมาหลายครั้ง
แต่ออกไม่ได้เสียทีหนึ่ง มันควรจะแก้อย่างนั้นไม่ใช่แก้โดยให้นายกสั่ง แล้วก็จบกัน
นายกจะต้องเกาให้ถูกที่คันครับ แก้ต้นเหตุให้ถูกจุด
วิธีการที่ว่าก็คือ ตรงไหนมีปัญหา สั่งการให้ดูแลตรงนั้น
ก็ทำได้แค่ฉาบฉวยผิวเผินครับ แต่ว่ารากเหง้าของปัญหายังอยู่
มันรอวันที่จะผุดโผล่ขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นเรื่องของพระนอกรีด
ถ้านายกจะเอาใจใส่ ต้องเกาให้ถูกที่คัน
ต้องถอยกลับไปดูว่าถึงเวลาหรือยังที่รัฐบาลจะออกกฎหมาย
เพื่อปฏิรูปวงการสงฆ์นี่คือคำถามถึงนายกรัฐมนตรี
ในช่วงขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยครับเป็นสองเรื่องสองประเด็นที่ตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจ
ทั้งเรื่องของผู้ว่ากรทมแล้วก็เรื่องของวงการพระสงฆ์